มาดูเรื่องนี้ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เหตุการณ์ที่ผู้ชายที่เป็นรายเดอร์ถูกชายอีกคนนึงที่หลอนยานะคะ
คว้าเหล็กฟาดไปอะค่ะแล้วต้องเย็บไปหกเข็มนะคะ
วันนี้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปพูดคุยตรวจสอบกับเรื่องของผู้ชายคนนี้
แล้วก็จะประสานให้ไปอยู่

เพราะคงจะต้องไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจสภบางบัวทองค่ะคุณผู้ชมกับนางสาวพิมพัชชาหยิมกา
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบางคูรัฐไปที่นี่เลยค่ะบ้านของนายคมกริตโพนีเป็นเพลิงพักเรียกงี้ดีกว่า
เพราะว่าเขาไม่มีบ้านเป็นคนไร้บ้าน
ซึ่งสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ในคมกริจเนี่ย

ก็พบว่านายคมกริจเองก็บาดเจ็บที่หูขวาฉีกขาดยาวนิ้วหนึ่ง
หัวข้างหลังเนี่ยแตกเป็นแผลหนึ่งเซนแล้วฟกช้ำหลายจุดเลยก็ประถมพยาบาลให้
ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยบอกว่านายคมกริตเนี่ย
เคยก่อเหตุลักขโมยแล้วก็
ก็เคยมีการเข้ามาพูดคุยขอให้ย้ายที่อยู่ได้ไหม
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะอยู่ไม่ได้

ปล่อยตัวกลับมาก็มาอยู่ที่เนี่ยที่เดิมอีกนะคะ
ก็คือตรวจสอบแล้วเขาไม่มีญาติบ้านถูกยึด

แต่เสพยาเสพติดแล้วกลายเป็นคนเร่ร่อน
ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
อนุญาตให้อยู่ไม่ได้เพราะตรงนี้มันเป็นชุมชนซึ่งมีคนพักอาศัยเยอะแล้วเขาก็เกิดความหวาดกลัวด้วยความว่าประวัติของพี่เขาเนี่ยเสพยาพอเสพยาบางทีอาจจะขาดสติหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้เสพทำให้คนแถวเนี้ยเขาร้องเรียนไปเรามีการพูดคุยหลายครั้งแล้วค่ะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก นายคมกฤษนะคะบอกว่าปกติก็โวยวายอยู่คนเดียว

นั้นเนี่ยน้องรายเดอร์เนี่ยนึกว่าเขาหาเรื่อง
เดินเข้ามาหาแล้วหยิบไม้กวาดฟาดเขา
เขาถือเหล็กอยู่ก็เลยตีสวนออกไป
หลังจากนั้นเขาก็เลยถูกรุมค่ะ

มาผมก็สวนปักเดียวแล้วก็พวกเขาก็มารุมมารุม
เอามาฟังในปิ่นทองผู้บาดเจ็บบ้างค่ะ

บอกว่าเมื่อวานนี้เขารอรับออเดอร์อยู่
แล้วก็เห็นนายคมกริจนี่แหละคุ้มคลั่งโวยวาย
ท้าต่อยท้าตีบอกว่าให้เขามาหาหน่อย

แล้วถามบอกเป็นอะไรหลังจากนั้นนะคะ
เหล็กฟาดใส่เขาสองครั้งเขาถือไม่กวาดอยู่
ก็เลยตีสวนไปแล้วก็ชุนละมุนกันค่ะ
เขาแย่งเหล็กมาได้ก็เลยฟาดไปที่คู่กรณีด้วยค่ะ
คุณปิ่นทองเองเนี่ยนะคะ
ก็มีแผลที่แก้มซ้ายแล้วเย็บสี่เข็มแก้มขวาอีกสองเข็มค่ะ
เสพยาของเขาเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีอาการ คลั่งโวยวายโวยวายท้าต่อยท้าตีกับคนนู้นคนนี้ ไม่ปกติ
เขาจะเดินมาทำอะไรแถวนี้ เขาเขาจะเดินแบบขอฟอยขออะไร เก่าเอาไปดูดม้าดูดอะไร ฟอยเอาไปดูดนะ ก็คือมาประจำ
ใช่ประจำปกติก็คุยกันปกติตะโกนเรียกทั้งหมดเลย

ไปคุยเป็นอะไร เออ นั่นแหละ

นายคมกริตตอน